ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดสุโขทัยกันหน่อยนะคะ
ผัวโหดค่ะอุ้มลูกน้อยวัยสี่ขวบนะคะ
ควงปืนมายิงเมียซึ่งเป็นพนักงานร้านสะดวกซื้อ
ตายคาที่เลยนะคะท่ามกลางสายตาเพื่อนร่วมงานที่
ก็อยู่ที่จุดเกิดเหตุด้วยนะคะหลังเกิดเหตุเนี่ย
เพื่อนก็โทรแจ้งความให้ตำรวจลงมาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหน่อยนะคะ
ถามว่าอ้าวแล้วสาเหตุเนี่ยผัวทำไมต้องไปยิงเมียนะคะ
ผัวเนี่ยเปิดเผยบอกว่าคือตัวเองกับผู้ตายเนี่ย
อยู่กินฉันสามีภรรยาเป็นคู่ผัวตัวเมียห้าปี
แล้วก็ระยะหลังสังเกตได้นะคะว่าเมียเหมือนลักษณะตีตัวออกห่าง
ไปมีชายคนอื่นโดยเฉพาะค่ำคืนวันลอยกระทง
อ้างว่าเมียของตัวเองไปมีชู้
ไปมีสัมพันธ์ลึกซึ้งกับผู้ชายอีกคน
คุณผู้ชมไปดูกล้องวงจรปิดจุดเกิดเหตุกันหน่อยค่ะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมเอาปืนมาเจาะยิงเมีย
ซึ่งเป็นพนักงานแคชเชียร์ของร้านสะดวกซื้อนะคะ
คือก่อนหน้าที่จะเกิดคลิปนี้ค่ะมันมีอีกคลิปหนึ่งนะ
คือคนก่อเหตุอุ้มลูกชายวัยสี่ขวบมาด้วย
ทีนี้เนี่ยมาทะเลาะกันที่จุดเกิดเหตุนี่แหละค่ะ
ฝั่งผู้ตายก็พยายามที่จะบอกว่าอย่ามาทะเลาะกันต่อหน้าเพื่อน

ผัวก็เลยเอาลูกไปวางไว้ไปไว้ที่บริเวณหน้าร้านสะดวกซื้อ
แล้วก็เข้ามาคนเดียวมาเจาะยิงแบบนี้เนี่ยนะคะ

เพื่อนก็พยายามที่จะโทรแจ้งตำรวจนะคะ
จุดเกิดเหตุก็คือภายในปั๊มน้ำมันสี่แยกคลองโพอำเภอเมือง

ภาพเนี่ยคุณผู้ชม อ่า เนี่ยนะคะ
อันนี้เป็นคลิปแรกนะครับคุณผู้ชมก่อนที่จะมาเจาะยิง

ผู้ตายก็คือนางสาวสุพิชชาศาสตร์เทศอายุสามสิบเอ็ดปีค่ะ
กำลังทำงานอยู่ก็มีมือปืนก็คือสามีของเขานั่นแหละ
นายไพโรธเกิดช้ำอายุยี่สิบเจ็ดปีซึ่งเป็นสามีผู้ตาย
มาพร้อมกับลูกชายวัยสี่ขวบนะคะมาต่อว่า
พอต่อว่าสักพักหนึ่งก็อย่างที่บอกไป
ก็คือเอาลูกชายไปวางไว้ไปไว้ที่หน้าเซเว่น
แล้วก็ตัวเองก็กลับเข้ามานะคะมาเอาปืนมายิงภรรยา

นายไพโรธเดินออกจากร้านสะดวกซื้อหลังเกิดเหตุ
แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์ออกไปแล้วก็พาลูกชายไปด้วยนะคะ
มาดูซิว่ามันมีเบาะแสอะไร
ที่มันชี้ชัดก่อนหน้านี้หรือเปล่านะคะ
พอไปดูก็พบว่านายไพโรธได้มีการโพสต์ข้อความ
มีการระบายความโกรธแค้นที่ผู้ตายระยะหลังเริ่มตีตัวออกห่างแล้วก็อ้างด้วย
มีการโพสต์คำขู่แต่ก็ไม่คิดว่า
คือเพื่อนบอกว่าไม่คิดว่าจะมาทำร้ายกันจริง
ตลอดระยะเวลาประมาณหนึ่งปีทั้งคู่มีปากเสียงกันบ่อย
ทั้งที่บ้านทั้งที่ทำงานค่ะ
ความคืบหน้าล่าสุดที่มันเกิดขึ้นนะคะเช้าวันนี้ค่ะ
พันธุ์ตำรวจโทนรงอุตบัววงสารวัตรสอบสวนสภ.เมืองสุโขทัย
ได้มีการเรียกพนักงานร้านสะดวกซื้อที่ผู้ตายทำงาน
แล้วก็เห็นเหตุการณ์เนี่ยนะคะมาสอบปากคำ
เพื่อทำสำนวนคดีต้องการที่จะออกหมายจับให้ได้
ภายในวันนี้นะคะ ทั้งนี้ค่ะเจ้าหน้าที่ตำรวจได้มีการประสานไปยัง
พ่อแม่ของผู้ก่อเหตุก็คือนายไพโรธด้วยนะคะ
บอกว่าให้พ่อแม่เนี่ยเกลี้ยกล่อมให้นายไพโรธเนี่ย
มามอบตัวเพื่อสู้คดีในชั้นศาลล่าสุดคุณผู้ชมค่ะ
นายไพโรธคนนี้นะคะเดินทางมามอบตัวกับตำรวจ
เป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะแล้วก็สารภาพนะคะ
ว่าที่ทำลงไปเพราะความหึงหวงเมียรัก
อย่างที่บอกไปก็คือระยะหลังผู้ตายเริ่มตีตัวออกห่างไง
ก็เลยโกรธแค้นก็เลยมาเกาะเหตุแบบนี้ขึ้นเนี่ยนะคะ